มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างค่ะ

ต้นหอมกับซันเขาต้องแฮปปี้ในเรื่องความรักใช่ไหม

ตอนนี้เอ็นจอยมากในเรื่องของการเลี้ยงลูกนั่นเองนะคะ

บอกว่าค่อยประคบประงมน้องควิน

โดยเจ้าตัวเผยว่าเพิ่งจะรู้ซึ้งถึงหัวอก
ของคนเป็นแม่อย่างจริงจังก็งานนี้แหละ
เช่นเดียวกันกับคุณสามีสุดหล่อค่ะ

เหอะลูกชายล้ำหน้าไปกว่าคุณเจนอีก

อายุสามเดือนนี่เตรียมหาโรงเรียนให้แล้วนะ

น้องควินเนี่ยมีเชื้อสายเป็นลูกครึ่งใช่ไหมเพราะว่าคุณเจเนี่ย

ส่วนคุณพอลเองก็เป็นนุ่มนักเรียนนอกนะ

แต่ว่าพ่อแม่บ้านนี้เขายืนยันนะว่า

เราก็เพิ่งเข้าใจว่าความรักแบบ
ผูกพันระหว่างแม่กับลูกมันมากมายขนาดนี้
เลี้ยงเองแต่ว่าก็มีคนช่วยด้วยค่ะ
โรงเรียนเราก็อยากให้ลูกเราแบบ
สิ่งที่ดีที่สุดในความสามารถของเรา

เราก็ลองดูว่าโอเคที่ไหนยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมีกำลังจะเข้าไปคุยกับโรงเรียนบ้าง

หลังจากเจนนี่ใช่ไหมคุณมีข่าวรักร้าว
กับแฟนหนุ่มไฮโซกึ้งเฉลิมชัย

ของสาวเจนนี่ด้วยตัวเองจะดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ถามเลยไม่ได้ถามเลยเอาจริง
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยเจนไม่ห่วงเขาเลย
ยังไงเขาก็ดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้ว
เขาค่อนข้างแบบแข็งแกร่ง

แก๊งนางฟ้าทุกคนมีสกิลการตอบคำถาม

เพราะว่าโตกันแล้วอยากจะไปถามเจนี่เอาเองเหมือนที่คุณบอก

คุณคริสเองเนี่ยยังมีหลุดมานิดนึงนะว่า